คืออุบัติเหตุเนี่ยนะคุณผู้ชมก็เป็นสิ่งที่เราไม่ได้อยากให้เกิดอยู่แล้วล่ะ
แต่เมื่อมันเกิดกับเราแล้วเรารู้ตัวว่าเราเป็นต้นเหตุ

แล้วมันมีเหตุการณ์หนึ่งผู้หญิงคนนี้ฮะ

ถอยถอยถอยพยายามบีบแต่บอกแล้วนะ แต่ถอยมาเร็วเหลือเกินสุดท้ายเป็นยังไงไปดูกันฮะ ค่ะ
บีบแต่เตือนแล้วนะบีบแตรเตือนแล้วไม่ทันคุณผู้ชมถอยพรวดออกมาตัดหน้ากระทันหันแบบนี้เลย
โอ้โหรถที่ติดกล้องเนี่ยหลบไม่ทันอยู่แล้วครับ
เล่นถอยมาขวางกลางถนนแบบนี้ ดูตามเวลาในคลิปขณะเบรก
แล้วก็บีบแตร่เตือนจนมาถึงตอนที่ชนกันมันเกิดขึ้นในเวลาแค่สองวิอะคุณผู้ชม
หญิงสาวที่อยู่ในรถเอาคลิปมาโพสต์ในติ๊กต๊อกเขียนแคปชั่นว่า
ขอสามคำอ่าชาวเน็ตก็จัดไปสิขอสามคำก็จัดไปให้
เช่นเหนื่อยใจแทนบางคนบอกไม่ถึงคาด
บางคนบอกไอ้งามไส้บางคนบอกถอยไปไหน อืม
เหตุผลที่เก๋งถอยออกมาแบบนี้ เออผมอยากจะรู้เพราะว่ามันเป็นการถอยที่
ลักษณะผิดปกติ อ่าเป็นไง ใช่ เข้าเกียร์ผิด อืม
เข้าเกียร์ผิดครับ เห็นบอกว่าจะเดินหน้านะ ค่ะ อ่า
จริงจะเดินหน้า จะเข้าเกียร์ดีไป เข้าเกียร์อาแทน ค่ะ เออ
ก็นี่ไงเพราะว่าตอนแรกก็มีคนไปถามว่าเอ๊ะเป็นเพราะว่ารถไหลหรือเข้าเกียร์ผิด
แต่ถ้าเกิดรถไหลมันไม่น่าจะขนาดนี้ นั่นน่ะสิโอ้โหก็น่าจะพอไปเข้าเกียร์ถอยเนี่ย
แล้วตกใจตกใจไม่ได้เหยียบเบรกด้วยโชคดีอุบัติเหตุครั้งนี้คือรถอะค่ะ
เสียหายแต่ไม่มีใครบาดเจ็บครับ สาวเจ้าของคลิปก็เลยเอามาโพสต์ไว้เป็นอุทาหรณ์นะฮะ